มีแต่เรื่องราวของคนที่คุ้มคลั่งเพราะพิษยาเสพติดทั้งนั้นเลยนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งที่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังก็เหมือนกัน
พิษยาเสพติดก็เลยมีทำให้หนุ่มคนนึงเนี่ยคลั่ง
ลากถังแก๊สเข้าไปในห้องนอนแล้วก็เปิดวาวแก๊ส
คุณครูบอกว่าเดี๋ยวยังไงจะจุดไฟให้มันระเบิด
คือคุ้มข้างเอาถังแก๊สลากเข้าไปแล้วก็เปิดวาวไว้
ถ้ามีอุปกรณ์ไวไฟหรือมีไฟสักนิดนึงมันติดเลยนะ
โชคดีตำรวจแล้วก็กู้ภัยเขางัดประตูเข้าไป
แล้วก็สามารถช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันนะคะ

ตำรวจสพอูทองพร้อมด้วยกู้ภัยจากนาราย
งัดประตูบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลอูทอง
อำเภออูทองที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่อจะเข้าไปควบคุมตัวชายอายุประมาณ สามสิบห้า ปีคนนี้เนี่ย
เขาเอาถังแก๊สเข้าไปในห้อง

ขู่บอกว่าเดี๋ยวจะจุดไฟให้แก๊สระเบิดเลยนะคะ แน่นอนว่าคนในครอบครัวหวาดผวา รวมทั้งชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นเขาก็ตื่นตกใจกันสิคะ เดี๋ยวเกิดระเบิดขึ้นมันเรื่อง ใหญ่นะคะ อืม ครับญาติของผู้ก่อเหตุก็เล่าว่านายเอ
ผู้ก่อเหตุเป็นคนกลุ่มชายรักชาย
กลับมาจากทำงานที่มาเลเซียได้ไม่นาน
โดยก่อนเกิดเหตุถูกญาติญาติตักเตือนเรื่องของยาเสพติด
น้อยใจแหละลากถังแก๊สเข้าไปในห้องนอน
ปิดไฟมืดทีเดียวล็อกประตูห้อง
แล้วก็ตะโกนขู่คนในบ้านห้ามใครไปยุ่ง
เช่นนั้นจะเปิดแก๊สแล้วก็จุดไฟให้ระเบิดทั้งบ้านไปเลย
ด้านในเอผู้ก่อเหตุก็อยู่ในอาการร้องไห้
ยอมรับกับเจ้าหน้าที่บอกว่าเคยเสพยาเสพติดจริง
แต่อยากจะลองทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองเจออะไรกับที่มันรุนแรง
คืออยากลองเพราะเชื่อว่าจะทำให้เลิกเรื่องของยาเสพติดได้
ไปฟังเสียงผู้ก่อเหตุหน่อยนะครับ
ฟังจากเสียงแล้วก็เหมือนกับยังควบคุมสติอารมณ์ไม่ค่อยอยู่นะคะ
พูดไปแล้วก็คือมันไม่มีเหตุไม่มีผลอะ
ญาติของนายเอผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะก็เลยขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันนำตัว
เข้าสู่กระบวนการบำบัดผู้ที่ติดยาเสพติดหน่อย
ซึ่งก็โชคดีที่เหตุการณ์ครั้งนี้มันไม่มีใครบาดเจ็บ
หรือว่าเกิดเหตุรุนแรงขึ้นน่ะนะคะ ครับ